คุณผู้ชมจริงเมื่อวานก็มีอีกคดีหนึ่งด้วยนะคะ
ที่ศาลมีการยกคำร้อง
คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องของคดีแพะวิเชียนบุรีนั่นเอง
เรื่องมันสืบเนื่องมาตั้งแต่วันที่สามเมษายนต้นปี
คือตำรวจมหาสารคามมีการไปจับยาบ้า

เขาก็มีการขยายผลจากเบอร์โทรศัพท์
ที่คนที่ถูกจับมีการโทรติดต่อสั่งซื้อ
ปรากฏว่ามันเป็นเบอร์ของนายนิด
ทีนี้นายนิดคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฟังดีนะ
เขาก็เลยถูกกล่าวหาว่านายนิดเนี่ยเป็นคนที่เอายาบ้าไปส่ง
แล้วก็หลบหนีแต่ในคืนนั้นจริงแล้ว
เมียของนายนิดบอกว่านายนิดไม่ได้ไป
ไม่ได้เอายาบ้าไปส่งที่มหาสารคาม
แต่คืนนั้นในนิดนอนอยู่กับหลานชายนอนอยู่ที่เพชรชบูรณ์

เมื่อวานนี้ศาลมีการยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
คือสารให้เหตุผลบอกว่าคดีนี้ของกลางมันมีจำนวนมาก
แต่ว่าทางฝากฝั่งญาติของนายนิดเนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อนะคะ
เมื่อวานนี้ทั้งญาติแล้วก็ทนายความของนายนิดพิจิตอาจอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นชาวอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ย

ถูกจับในคดีครอบครองยาเสพติดยาบ้า สองพัน กว่าเม็ด
แล้วเมื่อวานนี้ทางญาติแล้วก็ทนายความเดินทางมาที่ศาลจังหวัดมหาสารคามนะคะ
จะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะว่าถูกตำรวจภูทรบรบือที่มหาสารคามออกหมายจับ
แล้วก็โดนฝากขังมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
ทีนี้ทนายความบอกว่ากระบวนการออกหมายจับเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
รวมถึงมีการเขียนบันทึกการจับกลุ่มอันเป็นเท็จ
ที่บอกว่าชุดจับกลุ่มเนี่ยบุกเข้าไปจับกลุ่มในนิด
ริมถนนเทศบาลมหาสารคาม
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยในนิดเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเองนะคะ
โดยสารก็มีการไต่สวนเบิกตัวในนิดจากเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม

แล้วก็มีพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
แล้วก็คณะพนักงานสอบสวนที่เป็นชุดของกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคามตั้งขึ้นค่ะ
ทีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเขาก็มีการแถลงต่อสารนะ
ใช่ครับโดยพนักงานสอบสวนแถลงต่อสารว่า

แล้วก็การตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดที่เป็นบินเงินสด
ที่นายนิดนั้นไปทำธุรกรรมในช่วงวันที่ สองถึงสี่ เมษายน
โดยเฉพาะการสอบปากคำนายชาญชัยศูนย์จันทร์
ผู้ต้องหาคนแรกที่เมือนจำเพิ่มเติม

เป็นภาพถ่ายนายมานิดนั้นแล้วก็ถูกใช้ยื่นขอสารออกหมายจับนั้นเนี่ย
หลัดอำเภอเป็นคนนำมาเขียนให้ให้เขียนด้วย
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยเห็นหน้านายนิด
หรือติดต่อพูดคุยกันกับนายนิดแต่อย่างใด
ทำให้พนักงานสอบสวนก็เชื่อว่า
นายนิดนั้นไม่ได้กระทำความผิด
จึงมีความเห็นไม่คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวในครั้งนี้นะครับ
คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องเศร้าสำหรับญาติของนายนิดนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเดินทางมาจาก

มากันสักประมาณห้าสิบหกสิบคนค่ะนำป้ายมา
มาขอความเป็นธรรมจากผู้การจังหวัดมหาสารคาม
มาขอความเป็นธรรมจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งผู้ว่ากับผู้การของมหาสารคามเอง
ตอนนั้นรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะบอกว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่พอสารพิเคราะห์แล้วคือไม่ยกฟ้อง

คือหวังว่านายนิดจะมีอิสระออกมา
ในการที่จะออกมาต่อสู้คดี
ใช่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นความผิดหวัง
เพราะว่าสารพิจารณาอย่างละเอียดจากคำเบิกความทั้งหมด
แม้ว่าพนักงานสอบสวนจะไม่คัดค้านการประกันตัวนะคะ
แต่เนื่องจากของกลางมีจำนวนมาก
ถ้าเกิดประกันตัวไปอาจจะมีพฤติการหลบหนี ไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ก็เลยมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนั่นเองค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ
แล้วยังมียาอีอีก ยี่สิบสี่ กรัมด้วยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับภรรยาของนายนิด
ภรรยาของนายนิดเนี่ยบอกว่าเอาจริงตกใจนะ
ตกใจที่ศาลยังมีความเห็นเช่นเดิม
แต่อย่างไรก็ตามค่ะเคารพคำสั่งของศาล
แต่ทางครอบครัวก็ยืนยันว่าหลังจากนี้เนี่ยครอบครัวจะเดินหน้าสู้ต่อ

ว่าคืนนั้นสามีไม่ได้ไปที่มหาสารคาม
แต่ว่านอนอยู่ที่บ้านกับหลานชายที่เพชรชบูรณ์
เดี๋ยวฟังเสียงภรรยาของนายนิดหน่อยค่ะ
ผิดหวังค่ะเพราะว่าคนดีต้องมาอยู่แบบนี้ค่ะ
บอกว่าสู้ต่อเดี๋ยวยังไงพวกเราก็ไม่ท้อ
เราจะสู้ให้เต็มที่ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์
ที่เมื่อตอนต้นดิฉันเล่าให้ฟังว่า
คนที่เขาโดนจับเนี่ยเขาก็เหมือนกับซัดทอดมา
ว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เป็นของนายนิด

ภรรยาของนายนิดบอกว่ามันเป็นเบอร์ของสามีจริงนะ
แต่ว่าเมื่อหลายเดือนก่อนสามีเอาโทรศัพท์รุ่นเก่า
ไปแลกเป็นกระแป๋งจากรถจากรถเร่ค่ะ

ถูกรถทับจนแบนใช้ไม่ได้แล้ว
แต่อย่างหนึ่งภรรยาในนิดบอกว่า

คนที่เขามีการขายยาเสพติดหรือเปล่า
ภรรยาเชื่อแบบนั้นแต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ
ญาติก็จะกลับบ้านที่วิเชียนบุรีจะไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
แต่ทนายความก็ได้เขียนคำร้องขออุทธรณ์คำสั่ง
โดยใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ สองถึงสาม วัน ก่อนจะมีคำสั่งใหม่เพิ่มเติมนะคะ